ส่วนช่วงกลางเดือนนี้ประมาณ สิบหก กันยายน
น่าจะได้ทราบอัตราราคาใหม่แล้ว
สำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอลและบุหรี่ในประเทศไทย

แต่ว่ามีคนมองไปว่าผู้ประกอบการ
จะขาดทุนจากการขึ้นภาษีนี้หรือเปล่า
บอกว่าไม่ขัดทุนเพราะว่าไม่ได้เป็นการเรียกเก็บเงินเพิ่ม
ไม่ได้ต้องการเงินมาทำอะไร
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของประสิทธิภาพ
และความเป็นธรรมในการจัดเก็บภาษีนะครับ
ส่วนเรื่องของราคาจะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่
อธิบดีกรมสรรพสามิตรได้บอกว่า
การคิดอัตราแบบนี้จะต้องอิงเรื่องของภาษี
แล้วก็การคิดมีความยุติธรรมแน่นอน
บางคนกลัวว่าจะราคาแพงเกินไปหรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปถามเมื่อวานนี้
เกี่ยวกับการขึ้นอัตราภาษีซึ่งใช้คำว่าภาษีบาป
นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงก็บอกว่า
หลังจากนี้พอได้ข่าวออกไปบรรดาพ่อค้าแม่ค้า

เพราะจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นการฉวยโอกาสนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีกระทรวงการคลังเตรียมออกกฎกระทรวง

และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบกรณี
ที่อาจจะมีการกักตุลสินค้า

หากใครที่คิดจะกักตุลสินค้า
พร้อมปฏิเสธกระแสข่าวที่มีผู้ประกอบการเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาล็อบบี้
ให้กำหนดอัตราภาษีเบียร์สูงกว่าเหล้า
เพราะว่าช่วงหลังมีคนหันมาดื่มเบียร์กันมาก

กลัวเรื่องนี้นะคะฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็เตือนไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครคิดว่าจะกักตุนสินค้าไว้ก่อน ก็ต้องมีปัญหากับรัฐบาลเอ้ยกับกฎหมายแน่นอน เพราะเขาห้ามกักตุนสินค้าไม่ใช่หรือ แล้วที่ผ่านมาถ้าไม่ถ้าทำจริงจังผมว่ามันไม่เกิดขึ้นทุกเรื่องอะแล้วพวกเราก็ช่วยกันสร้างการรับรู้กับสังคมด้วยนะ เสียสละกันบ้างเถอะครับนะ อย่าเอาแต่ผลกำไรอย่างเดียว
ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้ประชาชนเดือดร้อนล็อบบี้ใครอะ กับใครล็อบบี้กับใครล็อบ
ได้เหรอเรื่องนี้ ล็อบบี้กับใครผมถามที่ไอ้ที่ว่าล็อบบี้กับใคร ไอ้ที่ว่าทุจริตกับใคร ด้านนายสมชายภูลสวัสดิ์อธิบดีกรมสรรพสามิตชี้แจง
เกี่ยวกับประเด็นอัตราภาษีสรรพสามิตใหม่กลุ่มสุรายาสูบ
ซึ่งจะไปเกี่ยวข้องกับราคาขาย
บอกว่าพรบภาษีสรรพสามิตรพ.

โดยใช้ราคาขายปลีกแนะนำมาเป็นฐานในการคำนวณภาษี
ก่อนหน้านี้เบียร์จะถูกเก็บตามราคาขายอยู่แล้ว
ส่วนเหล้ามักจะเก็บตามอัตราแอลกอฮอล์

แต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลจะมาคำนวณ
ตามราคาขายปลีกแนะนำมาเป็นฐานคำนวณภาษีแล้วนะฮะ
สำหรับสินค้าประเภทสุรายาสูบ
คำนวณจากผลรวมภาษี
ตามมูลค่าสินค้าและปริมาณแอลกอฮอล์
ทีนี้เอามาประกอบกันใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะคะ
ซึ่งขณะนี้กรมสรรพสามิตยังอยู่ระหว่างพิจารณา
ดำเนินการอัตราภาษีสุรายาสูบใหม่
เพื่อนำเสนอคอรมอให้เห็นชอบ สิบสอง กันยายนนี้
ก่อนที่จะประกาศอัตราใหม่ให้ทราบ สิบหก กันยายนนี้
ซึ่งเป็นวันที่กฎหมายฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ทันทีค่ะ
ก็มีคนกลัวนะว่าถ้าเดี๋ยวเก็บแบบภาษีเก่า
ดูเรื่องของดีกรีเบียร์ดีกรีน้อย

แต่เรื่องของภาษีมันพอกัน

ก็เลยกลายเป็นหลายส่วนที่คนยังจับตามองเรื่องของ
พรบภาษีสรรพสามิตที่จะปรับปรุงโครงสร้างภาษีใหม่นี้
คิดราคาโดยจะมีราคาแนะนำเป็นตัวกำหนด